นะครับแต่ว่าเพื่อนร่วมงานเดินเข้ามาเห็นคนร้ายตกใจและหลบหนีไปได้โดยที่ไม่ได้ทรัพย์สินอะไรไปนะครับ กล้องวงจร
จับภาพของคนร้ายอายุประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปีครับใช้ผ้าปิดปากแล้วก็สวมหมวกปิดบังใบหน้า
เดินถือมีดลักษณะเป็นมีดปลายแหลมคล้ายกับมีดปอกผลไม้
เข้าไปหานายสุจินดาใจตังอายุยี่สิบสามปี
เป็นพนักงานที่กำลังถูพื้นอยู่นะครับโดยใช้มีดจี้เข้าไปที่กลางหลัง
ที่เห็นในภาพนะครับแล้วก็บังคับให้ไปหยิบเงินที่เคาน์เตอร์
ซึ่งเป็นเพื่อนร่วมงานซึ่งอยู่ด้านนอกเนี่ยเดินเข้ามาเห็นพอดี
ทำให้คนร้ายนั้นตกใจครับรีบวิ่งหนีออกไปจากร้าน
โดยที่ไม่ทันได้ทรัพย์สินอะไรไปเลยครับ
เข้ามาด้านหลังผมไม่เห็นหรอกที่แรกอะเขามาจี้ปุ๊บพอรู้สึกว่ามีอะไรมาจี้หลัง
หันไปดูเขาบอกก็ไปให้ให้ผมเปิดเก๊ะสามเก๊ะเลยแล้วเอาเงินมา แต่เขาก็แต่ผมถือวุ้นตรงนู้น แล้วก็ จี้ผมให้ผมเดินไปที่
ตำรวจภูทรเมืองชนบุรีตรวจสอบที่เกิดเหตุพร้อม
นำภาพจากกล้องวงจรปิดที่สามารถบันทึกรูปภัณฑ์สันธารของผู้ก่อเหตุ

โดยคาดว่าคนร้ายน่าจะเป็นคนในพื้นที่อื่นนะครับ

ตัดสินใจลงมือก่อเหตุขึ้นมานะครับ